นะคะที่โรงเรียนจ่านกร้องเมืองพิษโลก
ต้องใช้คำนี้เมืองพิษโลกเขามีการมอบเกียรติบัตรนะคะให้กับนักเรียนค่ะ
สามคนด้วยกันนะคะเป็นฮีโร่ช่วยชีวิตคุณลุงออกจากรถ
ขณะที่ประสบอุบัติเหตุ รอดตายหวุดหวิดเลยนะคะคุณลุงท่านนี้นะคะ
นายนรงสิงห์รุ่งเรืองกิจรองผู้อำนวยการโรงเรียนจานุกร้องค่ะ
พร้อมคณะครูทำพิธีมอบเกียรติบัติเชิดชูเกียรติ
ให้กับนายชินวัฒน์จันหอมนายพิพัฒน์พงศ์แย้มเกษร
และนายสรรถิ่นทัพเป็นนักเรียนชั้นมห้า อืม
ที่ทำความดีนะคะภาพนี้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่
รถยนต์คันหนึ่งไฟไหม้
แล้วเด็กสามคนก็ไปช่วยคุณลุงออกมา
รอดตายหุดหวิดนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามสิบกันยายนค่ะ
เมื่อรถของคุณลุงจวนเชื้อสายมาก
เกิดไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็วเกิดที่ขึ้นที่
หลังวัดครูหาสวรรค์ห่างจากโรงเรียนนี่ร้อยเมตรเท่านั้น
เป็นจังหวะเดียวกับที่สามคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านค่ะ
และเห็นว่าคุณลุงกำลังวิ่งกลับไปเอาเอกสารภายในรถคันที่เกิดเหตุ
ด้วยความเป็นห่วงกลัวว่าจะเกิดอันตราย
เพราะว่าไฟนี่กำลังลุกไหม้เลยนะคะ
สามคนไม่รอช้าตัดสินใจวิ่งเข้าไป
ดึงคุณลุงออกมาจากรถได้อย่างบุดหวิดเลย

ค่ะด้านนายนรงสิงห์รุ่งเรืองกิจรองผู้อำนวยการนะคะ
ชมในความกล้าหารของนักเรียนทั้งสามคน
จึงได้มอบเกียรติบัติเชิดชูเกียรติการทำความดี
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและเป็นตัวอย่างที่ดี
ให้กับนักเรียนคนอื่นท่ามกลางเสียงปรบมือ
แสดงความยินดีชื่นชมทั้งโรงเรียน
และเสียงปรบมือก็กึกกล้องมาจนถึงที่นี่เลยค่ะ
เยี่ยมมาก